เพราะมีคำถามว่าทำไมผู้ต้องหาโหดร้ายจัง
แล้วก็ฆ่าคนไปกี่คน
ฝังซ่อนเร้นหรือว่าอ่า
โยนศพ ลงน้ำ อำพรางศพ เออ อำพรางไว้แบบ ไหน
แบบไหนกี่ศพแล้วนะครับ
ดังนั้นจึงต้องติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง

เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าคดีนี้
ที่ซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า แล้วนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ไปดำน้ำ
ได้ไปค้นหาศพได้ไปค้นหาหีบเหล็ก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาเป็นรอบที่
ที่มีการขอหมายสารในการเข้าไปค้น
ส่วนเมื่อวานี้ ยี่สิบสี่ มกราคมไม่มีปฏิบัติการใดๆ
บรรยากาศก็จะแตกต่างกับวันที่ ยี่สิบสาม นะ

แต่ทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบบรรยากาศทั่วไปนะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามเรื่องเกี่ยวกับคดี
จากพันธ์ตำรวจเอกจิรกิจจารุณพัฒน์
ผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
เปิดเผยนะครับว่าหลังการค้นหาเสร็จสิ้น
เจ้าหน้าที่จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ว่าทั้งสองโครงกระดูกมนุษย์ที่พบเป็นใคร
ทำการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ซึ่งตอนนี้มีข้อมูลออกมาเบื้องต้นนะครับ
โครงกระดูกที่พบ
อันที่พบแรกคือวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด มกราคม
คือมันมีวันพฤหัสวันพฤหัสศุกร์ที่ไปลงลงงม
วันแรกที่ลงไปงมเจอกระดูกยี่สิบ ยี่สิบแปดชิ้น
แล้วอีกวันหนึ่งเจอสองร้อยแปดสิบแปดชิ้นรวมเป็นสามร้อยสิบหกชิ้น
นี่คือวันที่ไปงมสิบหกมกราใช่ไหม

สองวันแรกที่ไปงมนะครับ
ก็ได้กระดูกมาอย่างที่คุณอริยาบอกสามร้อยกว่าชิ้น

เชื่อว่าน่าจะเป็นของน้องแพลวหรือว่าน้องพลอย
เด็กหญิงวัยสิบสองปีที่หายตัวไป
แล้วก็มีญาติมาแจ้งแล้วนะครับว่ามีเด็กหญิงสิบสองปีหายตัวไป
ของเด็กหญิงวัยสิบสองปีของชิ้นส่วนที่พบเนี่ย

ว่าตกลงแล้วใช่เป็นน้องแพลวหรือน้องพลอยหรือไม่
เพราะว่าศพนี้ถ้าถูกฆ่าแล้วก็โยนทิ้งน้ำ
มันจะอยู่ตรงจุดที่มีประตูเหล็กดัดทับไว้
แล้วก็มีม้านั่งหินทับไว้นะครับ

ส่วนโครงกระดูกที่พบในหีบล่าสุด
ที่ไปเจอกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
ก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
แต่น่าเชื่อว่าเป็นโครงกระดูกของหญิงสาว
ที่ชื่อว่าออยหรือออน
ขณะนี้ยังไม่มีญาติหรือครอบครัวเข้าแจ้งหาย
หรือว่าเป็นบุคคลที่ญาติเข้ามาติดต่อ
จะมีเพียงพยานที่บอกรูปลักษณ์เท่านั้น

ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสเก็ตภาพของผู้หญิง
ที่ชื่อออยไว้แบบนี้

แล้วก็เผยแพร่ภาพนี้ออกไป
โดยบอกว่าใครญาติพี่น้องคนไหน
ที่มีบุคคลที่หายไปและหน้าตาลักษณะคล้ายแบบนี้

ขอให้มาพบเจ้าหน้าที่มาให้ข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่

โครงกระดูกที่พบในหีบเหล็กวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม

ใช่ แต่ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่า
ให้มาแจ้งเนี่ยก็มีคนส่งภาพส่งรูปของคนที่ชื่อออยเนี่ย

แต่ทีนี้พอตำรวจเขามาเปรียบเทียบกับภาพสเก็ต
รวมถึงมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่พยานเคยให้การไว้

ซึ่งตำรวจเขาบอกว่ากระดูกที่งมขึ้นมาได้
ที่อยู่ในหีบเหล็กวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ลักษณะเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้น
น่าจะเป็นกระดูกของหญิงที่อายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี
ทีนี้ก็ต้องดูเพิ่มเติม
คนรู้จักคนใกล้ชิดกับคนที่ชื่อออย
ออยอาจจะหายตัวไปก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ
ส่วนเรื่องแนวทางการค้นหานั้นตอนนี้ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด
แต่ยังคงเหลือเพียงแนวทางการที่จะดำเนินคดี
ผลตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะคะ

ตอนนี้นะคะตำรวจตั้งทงเอาไว้เพียงสามศพ
ก็คือน้องกุ๊กกิ๊กล่ะคนแรก

และล่าสุดก็คือน้องออยที่พบเป็นศพ

เพราะว่าทั้งสามคนเป็นไปตามคำให้การของพยาน
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าถ้ามีพยานเพิ่มเติม
ในเรื่องของศพหรือว่าคาดว่าจะมีศพเพิ่ม
เจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะทำการค้นหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้คือตำรวจในขณะที่ไปงมศพไปงมกระดูก
ก็ต้องเตรียมแจ้งข้อหารวบรวมหลักฐานต่างด้วย
แล้วก็ข้อหามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยใช่ไหม
ถ้าเราพบศพมากขึ้นเรื่อยคือฆ่าใครบ้างจำนวนเท่าไหร่
หรือว่าวิธีการในการกระทำของคนร้ายโหดร้ายยังไงบ้างนะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยนะครับว่าพนักงานสอบสวนสนเพชรเกษมเจ้าของพื้นที่
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนายไอซ์หกข้อหา
ในส่วนการเสียชีวิตของนางสาวกุ๊กกิ๊กศพแรกที่ถูกพบฝังดินใกล้บ้านนั้น
ก็จะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
โดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้ายซ่อนเร้นอำพรางศพ
วงเหนียวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข่มขืนกระทำชำราวข่มขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธ
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ
ขณะที่ศพรายที่สองที่เจอโครงกระดูกมนุษย์ถูกประตูเหล็กทับในบ่อน้ำ
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นของเด็กหญิงวัย สิบสอง ปี
แม้ว่าแพทย์ยังยืนยันผลออกมาอย่างไม่เป็นทางการ
แล้วก็ลายล่าสุดนะครับ
โครงกระดูกที่อยู่ในหีบทิ้งในบ่อน้ำ
เรื่องต้นแพทย์ระบุว่าเป็นโครงกระดูกของเพศหญิงอายุประมาณ สิบแปด ปี
ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นของออยหรือเปล่านะครับ

ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องมีการแจ้งข้อหา
โดยรวมก็คือหกข้อหานั่นเองนะครับ

ก็ย้ำกันอีกทีใครมีข้อมูลเบาะแสเกี่ยวกับ
โครงกระดูกที่สามหรือออยเนี่ยก็แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมไปได้

คดีที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะ